ผู้ปกครองที่มีลูกเล็ก ๆ หรือว่า

สอนลูกตัวน้อยของคุณได้
เป็นวิธีใหม่บนโลกออนไลน์อาจจะไม่ใหม่มาก

ก็อาจจะใหม่หรือไม่ใหม่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ตอนนี้กำลังฮิตอีกรอบหนึ่งแล้ว

ใช่นะคะ เพราะว่าก็จะมีการเปิดการ์ดขึ้นมาปุ๊บพูดอย่างรวดเร็วลีลาเด็ดขนาดไหน

เป็นยังไง ล่ะ รวดเร็วทั้งปากแล้วก็มือนะคะ สับระวิงกันเลยทีเดียว โอ้โห
มที่เป็นเป็นคุณครูจากประเทศลาวด้วย
เข้าใจแล้วชิจิดะนี่เขามีมาสักระยะหนึ่งแล้ว ค่ะ

เพื่อเล่นเรื่องเร็วในการสร้างคุ้นเคยให้เด็กสามารถที่จะจำได้อย่างดี
ใช่ดูน้องสิมองตาแป๋วกันเลยนะคะ
แต่ที่แปลกนี่ก็คือยังไงฮะโพสต์โดยชิจิดาลาวสถาบันพัฒนาศักยภาพการใช้สมองเด็กจากญี่ปุ่นสาขาประเทศลาว

ใช่ นี่เป็นการนับคล้ายๆ พยัญชนะของไทยเลยเนาะถ้าฟังดูนะคะ
ก็เป็นการเปิดป้ายคำศัพท์ต่างๆนะคะ โดยคุณครูที่กำลังสอนเด็กๆอยู่นี่แหละค่ะ
เด็กๆเนี่ยต่างก็ตั้งใจฟังกันใหญ่เลย ล่าสุดคนเข้าชมคลิปนี้เนี่ยกว่า สามแสน ครั้งแล้วค่ะ
นี่หลายคนก็มีคำถามนะว่าเอ๊ะวิธีการสอนเด็กแบบนี้มันคืออะไรนี่ชาวเน็ตนี่ถามแบบนี้เลย

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ติดต่อสอบถามไปเลยครับ กับฝ่ายการตลาดของสถาบันชิจิดะในประเทศไทย
จะช่วยกระตุ้นสมองซีกขวาและซีกซ้ายของเด็กๆไปได้พร้อมๆกัน
คิดค้นขึ้นมาโดยศาสตราจารย์ดรมาโกโตะชิจิดะนี่ ชื่อสถาบันนี้ไง ค่ะ

ของผมเองแหละชิจิดะเลย นักวิทยานักวิจัยทางสมองของประเทศญี่ปุ่นเขาครับ
โดยคุณครูนะคะจะเปิดแผ่นป้ายด้วยความเร็ว ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อ หนึ่ง แผ่นแหมสั้นกว่า หนึ่ง วิอีกนะคะ
แล้วที่ต้องเร็วขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าสมองซีกขวาของคนเราเนี่ย
จะรับรู้การทำงานที่เป็นข้อมูลจำนวนมากๆ แล้วก็รวดเร็ว
ประกอบกับเสียงคำอ่านของคุณครูก็จะประมวลผลด้วยสมองซีกซ้ายไปพร้อมๆกันค่ะ
ซึ่งวิธีแบบนี้นะคะจะช่วยให้เด็กๆจดจำได้อย่างแม่นยำ
ถือเป็นการพัฒนาสมองอย่างหนึ่ง ซึ่งจากการวิจัยเนี่ยพบว่า
เด็กตั้งแต่ศูนย์ถึงสามขวบเป็นช่วงที่สมองพัฒนาได้ดีที่สุด
ถ้าใครอยากฝึกฝนก็ควรเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ

เยี่ยมไปเลยโอ้โหสีสันเกิดขึ้นด้วยความเป็นภาษาลาวด้วย
นะน่ารักไงภาษาลาวนี่ใสๆซื่อๆนะ ใช่ค่ะ